ที่โรงเรียนราชวินิตตรงนางเลิ้ง
เขามีการซักซ้อมการดับเพลิง
แล้วทีนี้ก็มีการสาธิตอะไรให้เด็กได้เห็นกัน
ปรากฏว่ามันเกิดการระเบิด
คุณผู้ชมฮะมีเด็กนักเรียนชายเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็มีนักเรียนคนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่เหตุการณ์นี้ต้องตรวจสอบนะครับว่า
เป็นการระเบิดของ หนึ่ง ถังดับเพลิงสีแดง
หรือสองถังก๊าซที่เจ้าหน้าที่
เอามาทำการจุดไฟเพื่อสาธิตวิธีการดับไฟ

อันนี้คือถังดับเพลิงสีแดงที่เราเห็นอยู่
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านา
ทีตำรวจสนนางเลิ้งได้รับแจ้งจากรอปภ.
ของโรงเรียนราชวินิตย่านธรรมเนียบรัฐบาลแถวนางเลิ้งเนี่ยนะฮะ
ว่าเกิดเหตุระเบิดภายในโรงเรียนและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
บาดเจ็บอีกห้ารายนะครับทีนี้ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยเนี่ย
ก็เข้าไปตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุคือบริเวณลานหน้าเสาทง

เพื่อนนักเรียนและครูอาจารย์เร่งให้การช่วยเหลือ

แล้วก็ให้กู้ชีพกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ส่วนศพของเด็กชายที่เสียชีวิต
โดนแรงอัดแรงกระแทกกระเด็นออกไปตรงรั้วอาคารเลยคุณ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์และคนอยู่ในเหตุการณ์นี้
บอกว่าช่วงเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
คือเมื่อเช้าช่วงสายนะสิบเอ็ดนาฬิกา
พร้อมกับวิธีการอพยพให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับ และระหว่างที่เจ้าหน้าที่เปิดแก๊สถังขนาดยี่สิบกิโลกรัม อันนี้เป็นถังแก๊สนะ ใช่ฮะเพื่อทำ ค่ะ อา เหมือนกับถังในครัวเรือนน่ะค่ะ
การจุดไฟสาธิตวิธีการดับไฟเบื้องต้น แล้วทีนี้ไอ้อุปกรณ์ที่จะเอามา
ดับไฟก็คือถังดับเพลิงสีแดง เอามาฉีดดับเพลิงแต่ปรากฏ ค่ะ
จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่มันเกิดระเบิดขึ้น ทำให้ผู้เสียชีวิตหรือ
เด็กนักเรียนชายที่อยู่ใกล้เนี่ยกระเด็นไปกว่าสิบเมตร แรงอัดเนาะ
ใช่ฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาตรวจสอบ ให้ให้ให้ได้นะว่ามันเกิดจาก
ถังไหนกันแน่ คุณผู้ชมฮะ ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าจุดที่เกิดแรงระเบิด ค่ะ
พบชิ้นส่วนของถังดับเพลิงสีแดงกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
เป็นถังดับเพลิงที่บรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คุณผู้ชม
ถังดับเพลิงแบบนี้เวลาฉีดออกมาเหมือนโฟม
มันมีฉีดในการดับเพลิงนั่นหมายถึงถังดับเพลิงสีแดงนี้หรือเปล่า
ที่เป็นถังระเบิด เพราะมันมีชิ้นส่วนของถังอยู่ไง ใช่นะฮะ
จากการตรวจสอบพอพบชิ้นส่วนถังดับเพลิงเหล่านี้นะฮะตำรวจก็ต้องพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
คุณผู้ชมฮะเราสอบถามอาจารย์ออสอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับว่าเอ๊ะไอ้ถังดับเพลิงสีแดงเนี่ย
มันระเบิดได้จริงไหม คุณผู้ชมมันระเบิดได้จริงไหม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันไงว่าแบบเอ๊ะมันสรุปคือมันยังไงกันแน่
มันมันเป็นชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใส่เข้าไปข้างในแล้วมีผงเคมีไง
ปกติมันจะทนแรงดันได้ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ แต่ถ้าเกิดแรงดันมากกว่านี้
จะเกิดการฉีกขาด ซึ่งแสดงว่าอันเนี้ยแรง ดันมันต้องมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ ถามว่าอ้าวอาจารย์ออสแล้วมันมาจากอะไรล่ะหนึ่งคืออาจจะเป็นถังเก่าหรือเปล่า ไม่ได้บำรุงรักษาหรือเปล่ามันเกิดสนิม แล้วมันมีภาชนะเหล็กด้านนอกมีท่อแรงดัน มันทนขยายเออคือเขาเรียกว่าอะไรขยายจากด้านในไม่ได้แล้วอะ ครับเออ อืม อะฮะ เออ

ครับอาจารย์ออสก็มองไปว่าเรื่องของไอ้ถังดับเพลิงสีแดงมันชำรุดอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องกับอีกข้อนึงนะก็คือถังอยู่ใกล้กับความร้อนหรือว่าวางตากแดด
ทำให้ข้างในมันขยายตัวแล้วก็ระเบิดแต่อันนี้ต้องรอพิสูจน์ก่อนนะคะ
ใช่คุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าชิ้นส่วนของถังดับเพลิงที่มันแตกออกมาเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าเพราะถังดับเพลิงระเบิดมากกว่ามากกว่าถังแก๊สนะ
อาจจะเกิดจากการขยายตัวเมื่อวางตากแดดรวมทั้งวาวเซฟตี้ที่มันอาจจะชำรุด
แต่ตอนนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญจากกองพิสูจน์หลักฐานสรุปรายละเอียดที่แน่ชัดต่อไป
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือทีมข่าวเนี่ยมีการได้พูดคุยกับผู้ปกครองด้วยนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังผู้ปกครองอยู่นะฮะ
ว่าผู้ปกครองให้รายละเอียดกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมฮะอัปเดตกันต่อฮะเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนราชวินิตแถวนางเลิ้ง
ทำให้เด็กนักเรียนเสียชีวิตเป็นหนึ่งรายแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ
คือเป็นที่แน่ชัดแล้วล่ะฮะว่าไอ้ถังที่ระเบิดมันคือถังดับเพลิงสีแดง
คืออุปกรณ์ในการที่จะเอาไปสาธิตวิธีการดับเพลิงนะ
ก็ต้องดูว่าไฟฟ้ารัดวงจรจะสอนเด็กยังไงในการตัดวงจรไฟฟ้า
ถาดน้ำมันถาดน้ำมันเอาไปทำอะไรคุณ
เพื่อที่จะจุดให้ไฟมันลุก
พอไฟมันลุกปุ๊บก็จะมีอุปกรณ์สำคัญเนี่ย

ให้เด็กได้ทดลองใช้ในการฉีดสารดับเพลิงเข้าไป
แล้วจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ระเบิด
คุณผู้ชมฮะให้แน่ชัดก็ต้องฟังทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ที่เข้าไปดูเหตุการณ์พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปดูชี้แจงให้ฟังนะครับ ในที่เกิดเหตุนะก็จะมี การสอนเรื่องการตัดวงจร
ไฟฟ้านะมีแผงตัดวงจรไฟฟ้าของทีมดับเพลิงมีถาดใส่น้ำมันที่เหมือนจุด จุดไฟในในถาดแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเอาถังดับเพลิงมาฉีดทีละชุดนะครับแต่แรงระเบิดเนี่ยมันเป็นถังดับเพลิงนะไม่ใช่แก๊สยืนยันครับเพราะว่าแก๊สทั้งสองถัง
ที่นำมาเนี่ยยังถูกปิดวาวแล้วก็อยู่ในสภาพปกติครับ นี่แหละฮะยืนยันไม่ใช่ถังแก๊สไม่ใช่ถาดน้ำมันที่เกิดระเบิดนะ

แล้วก็เด็กนะคุณในกลุ่มที่กำลังจะดับเพลิง
มีเก้าคนที่กำลังจะซ้อม
เก้าคนนี้กำลังถือถังดับเพลิงและเชื่อว่าเด็กนักเรียนที่ตาย
อยู่ใกล้ถังดับเพลิงที่ระเบิดมากที่สุด
ทำให้เด็กนักเรียนชายคนนั้นเสียชีวิตสภาพน่าสยดสยอง
ขออภัยคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าเด็กนักเรียนชายในกลุ่มนั้นอีกแปดคน
บาดเจ็บอาการไม่สาหัสส่งวัชิระพยาบาลและโรงพยาบาลกลาง
ก็อัปเดตเพิ่มนะจากที่มีคนบาดเจ็บห้ากลายเป็นแปดแล้วนะฮะ ค่ะแล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีการปิดประตูโรงเรียนงดผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปภายในสถานศึกษานะคะรวมไปถึงล่าสุดเนี่ยผู้ช่วยปลัดสธลงพื้นที่ไป แล้วค่ะครับ
โรงเรียนราชวินิตหลังเกิดเหตุค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะนักข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนะ
คุณพ่อโอ้โหเป็นห่วงลูกมากค่ะคุณพ่อเนี่ยมีลูกชายสองคน
แล้วบอกว่าพอโรงเรียนแจ้งว่ามีการซ้อมดับเพลิงเนี่ย
ลูกทั้งสองคนก็เข้าซ้อมเหมือนกันแต่ซ้อมผ่านไปห้านาที
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพ่อน่ะโทรคุยกับลูกแล้วนะ
ตอนนี้คุณครูให้ลูกอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
ก็คือในหอประชุมชุดหนึ่งกับในห้องเรียนอีกชุดหนึ่ง
อันนี้แหละมันก็คือสิ่งที่คุณพ่ออยากฝากบอกเจ้าหน้าที่
เรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบอุปกรณ์ต่าง
ก่อนที่จะเอามาฝึกซ้อมเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ค่ะ

การซ้อมดับเพลิงเพราะว่าทุกสถานที่จะมีการซ้อมแบบนี้
แม้แต่ที่ทำงานเราก็ตามที่ทำงานไหนก็ตาม
โรงเรียนเขาก็ซ้อมไว้เผื่อเหตุฉุกเฉิน
แต่ดันมาเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ

โดยเฉพาะอาการน้องที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ค่ะ